ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่
ไม่ค่อยคุ้นตรงนี้เลยฮะให้เยอะโอเค

ไม่ต้องถามว่าหนึ่งเดือนต่อไปนี้คุณจะไม่เจอแม่แองจี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เจอ ไปเป็นเดือนเลยเหรอ นางไปสามอาทิตย์ นางไปอเมริกา เราจะไม่เจอนาง

แต่นางดูถ่ายทอดสดทุกครั้งเมื่อวานก็ดูค่ะ
เมื่อวานส่งข่าวมาหาคุณหนุ่มกัญชัยภายในแป๊บนึง
ที่นั่นก็กำลังเช้าตรู่อยู่ที่อเมริกา

ตอนนี้ค่ะมาดูเรื่องเนี่ยโจที่ว่าไปบุกโรงเรียน
แล้วก็ทำลายนักเรียนและครูเนี่ยนะฮะวันนี้ที่สนบางขุนเทียน
นายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสียโป้อานนท์

พร้อมกับชาวบ้านหลายสิบคนเดินทางมาแจ้งความประสงค์
ขอเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาแก๊งโจที่บุกเข้าไปในห้องสอบ
แกตแพทแกตแพทเขาอ่านว่าอะไรจ๊ะ
แกดแพทนะฮะที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห
และทำลายข้าวของทำร้ายร่างกายครู
ลวนลามและทำอนาจารย์นักเรียนหญิง
โป้เขาบอกว่าการกระทำครั้งนี้น่าเกลียดมาก

โดยเฉพาะการบุกเข้าไปลวนลำนักเรียนหญิงที่กำลังสอบ

ตนเลยนำคนมาร้อยกว่าคนเพราะอะไร

ต้องไปกราบขอโทษผู้ที่ถูกกระทำ
เพราะอย่างนั้นจะไม่มีคนที่จะไม่มีใครยอม
มันอุกอาจเกินไปแม้ว่าจะเป็นวัยรุ่น
แต่ตนไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้

และขอให้ได้รับโทษตามกฎหมาย

ท่านพันตำรวจโทรัฐเกล้าอาณานุการ
ท่านบอกว่าก็ได้เข้าเจรจากับนายอภิรักษ
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือไม่ให้เข้าเยี่ยมค่ะ

และขณะนี้ทางกลุ่มผู้ต้องหาก็ถูกคุมขังอยู่
ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
พร้อมกับยืนยันว่าคดีนี้มีความตรงไปตรงมาและมีความเป็นธรรม
ใครก็ตามที่กระทำความผิดจะถูกดำเนินคดีแน่นอน

งานบวชเนอะ
ความคืบหน้านะคะพันธุ์ตำรวจเอกลือศัก
ดำเนินสวัสดิ์ผู้กำกับการสนบางขุนเทียนท่านก็บอกว่า
ดำเนินการควบคุมเยาวชนนะฮะจะมีเยาวชนอยู่สองคนนะ

ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหา หก ฐานความผิดหนัก
นั่นก็คือหนึ่งร่วมกันบุกลุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์อันนี้จำคุกไม่เกินสามปี
ร่วมกันทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
นี่ข้อมันก็ซ้ำไปซ้ำมานะฮะเกือบจะซ้ำ
แต่ก็จะมีระวังโทษไม่ต่ำกว่าสองปี
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการและไม่กระทำการ
ทำให้กลัวทำให้มีอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
มีโทษไม่เกินจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกพันบาท
หรือว่าโดนทั้งสองเลยทั้งจำทั้งปรับนะคะ
แล้วก็มั่วสุมเกินสิบคนคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ดื่มเหล้าในวัดคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ส่วนข้อหาอาณาจารย์เด็กนั้นจำคุกไม่เกินสิบปี นะฮะ
อันนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการสอบสวน

คือเรื่องของเรื่องเกิดจากแค่แบบว่าเขาไม่ให้ใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยนะ
แล้วก็ยังมีการบอกว่าจะไปขอเคลียร์กับพอ
พอไม่เจอผอก็ความเมาพาไป
เดี๋ยวก่อนตีครูจนแขนหักสองสามท่อนนี่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปกติคนจะคิดได้ เขาบอกว่า
คนที่เป็นคนที่บวชคนที่บวชเป็นพระ
เขาก็เริ่มออกมาให้สื่อ

เขาบอกว่าเขาอยากจะศึกตั้งแต่วันแรกเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเป็นพระเนี่ยนะเขาบอกว่า
เขาบวชเนี่ยก็คืออยากจะให้พ่อให้แม่

ญาติที่ป่วยเสียชีวิตแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ

รู้สึกว่าอย่างนั้นปรากฏว่า
เขาบอกเขาอยากจะศึกตั้งแต่วันแรกที่เขาบวชเลย

มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงใน

ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็ใหญ่โตแล้วใหญ่โตไปเลย
แล้วก็คนทั้งประเทศบอกเฮ้ยงานบวชนะเว้ย

แล้วก็ปัญหามันไม่ใช่มีอะไรเลย
แค่เรื่องเครื่องขยายเสียงเนี่ยนะไม่

ก็เลยเข้าไปสลุยนักเรียน

จัดหนักไปเลยหกข้อหาชะกันชะกันหมดเลย นะฮะนั่นก็เป็นอีก
กในประเทศไทยเหมือนกันเนาะ ไม่อยากจะเชื่อแบบว่าเออถ้าสมมติเป็นงานแบบงานวันเกิดจัดตามผับตามบาร์เรายัง ไม่นึกว่าจะทำ

แล้วโรงเรียนอยู่ข้าง แล้วคุณก็สอยตั้งแต่รปภเลย

สาเหตุเดียวคือห้ามใช้เครื่องขยายเสียง

มีการรุมข่มขืนกันเกิดขึ้นนี่

แถวรามสองก็คือเลย
บางนาไปนิดนึงตรงนี้ตรงพระขนง

อ้างว่าเกิดเหตุเด็กสาววัย
ปีถูกสี่คนลมข่มขืน

ย่านรามสองมันก็กลายเป็น
กระแสวิภาควิจารณ์อยู่ในขณะนี้นะฮะ

รองสารวัตรสืบสวนสนอุดมศุกร์

เปิดเผยกับทางทีมข่าวออนไลน์นะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่การ

คดีข่มขืน ทั้งหมด
ทั้งมวลเหตุดังเก่าไม่ใช่เรื่องสี่คนรุมข่มขืนมันพลิกเลย
แต่เป็นเรื่องของชายหญิงคู่นึงขนาดนั้นพลเมืองดีเนี่ย
ผ่านมาคิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยถูกข่มขืนกระทำชำเราก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ต่อมาสายตรวจสอนออุดมศุกร์เนี่ยถามว่าได้รับการแจ้ง
ตำรวจก็ลงพื้นที่นั่นแหละพร้อมกับเชิญตัวทั้งคู่เนี่ยมายังโรงพัก
สอบถามเรื่องราวตำรวจก็แอบหน้าแตกนิดเหมือนกัน
เพราะว่าที่แท้แล้วคืออะไรไหมฮะนัดกัน

นัดมายิ้มกันหน่อยคือตำรวจก็อึ้งไปพอสมควร
ก็คือสืบสวนกันไปทำไมโดนข่มขืนหรือเปล่าอะไรยังไง
ไม่ใช่ ผู้หญิงคู่นี้คือนั่งดื่มสุราด้วยกัน ถนนคืออะไร แล้วยิ้มกันริมถนนนะ

จากนั้นอารมณ์เปรียวมันเกิดขึ้นน้อง
อารมณ์หิวมันเกิดขึ้นจึงชวนกัน
ไปมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกันบริเวณเพิงในป่า เป็นการยินยอมของทั้งคู่ปรากฏว่ามีพลเมืองดีเนี่ย อืม
ขับรถผ่านมาจึงโทรศัพท์แจ้งเหตุ
ไม่ได้ลุมสามสี่คน เดียว ไม่มีไม่มีไม่มี
กินเหล้ากันเมากันอารมณ์เปลี่ยวพาไป อืม
ไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่าตัวเองโดนข่มขืนแหม
เขาแอบโกรธนะฮะเพราะเขาโดนข่มขืน

เออแต่มันก็ในที่สาธารณะเหรอ?
ก็ริมไม่เขาบอกว่าในกระท่อมในกระท่อมล้างในข้างในซอย

คือทั้งหมดทั้งมวลคือสรุปทั้งหมดตำรวจก็อุ้ยตกใจเหมือนกัน

โอ้โหได้ลงทีแรกบอกจะประหงประหารอะไรนะ
โอ้โหตายเมื่อวานชาวเน็ตชาวเน็ตฉันชอบชาวเน็ตแชร์กันใหญ่เลยนะ

ช่วงนี้เนี่ยแรงทีเดียวในอินเตอร์เน็ตของเรา

เมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอ

ระหว่างลูกค้ากับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นเรื่องของการซื้ออินเตอร์เน็ต
แต่คุยกันไปคุยกันมาเป็นยังไงเอาลองไปฟังก่อนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจะคุยกับพ่อแม่หน่อย
ทำไมเลี้ยงลูกมาเป็นผู้ชายแล้ว
ทำไมวิปริตผิดมนุษย์มนา คือหนู

เอามึงกลัวโดนลูกค้ากระทืบอะเด้

เอาตรงหนูไม่เคยทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
เรียกพ่อมึงมาก็ได้

เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันโรงพัก

อ้าวต้องมีตำรวจเป็นกรรมการดิ

ขอ ลูกขอพื้นแบบนี้

คือนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็คืองง
ฝึกอะก็ต้องเสียงดัง

นี่แหละ
คือเอาตรงป่ะหนูทำงานมาหนูทำงานมาสามปี
หนูไม่เคยพูดกับลูกค้าแบบนี้เลย

ลูกค้าเซเว่นจริงไหม

ก็เป็นเรื่องของการถกเถียงกันระหว่างลูกค้ากับพนักงานร้านสะดวกซื้อ

กลายเป็นว่าพยายามโต้แย้งกันว่าไม่เคยพูดว่าไม่มี

ได้แต่พูดคำว่าสุภาพนะไม่มีนะคะ
อีกฝ่ายกลับบอกว่าไม่ต้องมาค่ะหรอก
มึงโดนหมายหัวไว้แล้วไม่น่ารอดนะ
เจ้าตัวจึงถามกลับว่าพี่จะแจ้งความหนูข้อหาอะไรคะ

อีกฝ่ายก็เลยบอกว่าให้นิ่งเอาไว้
ไปคุยกับพ่อแม่เองก็แล้วกัน
ไม่ต้องเจอที่ร้านนะไปเจอที่สถานีตำรวจเลย

ที่เมื่อกี้เขาบอกให้ตำรวจเป็นตัวกลาง

ทำไมเลี้ยงลูกเป็นผู้ชายแท้วิปริตผิดมนุษย์มนา

พรุ่งนี้ไปเจอกันที่โรงพักพ่อแม่ต้องรับผิดชอบนะพี่เป็นครูฝึกก็ต้องเสียงดังหน่อยเขาว่าอย่างนั้น

มีสิเขาต้องมีแบบเติมเงินแบบอะไรอย่างนี้
คงไม่มีที่ตัวเองต้องการป่ะ
ไม่รู้อะซึ่งเจ้าของเรื่องเหมือนก็แค่แค่พูดคำว่า
นะคะกับพูดธรรมดากับค่ะกับไม่มีอะไรอย่างนี้
เหมือนพูดไม่สุภาพหรืออะไรกันก็ไม่รู้ก่อนหน้านั้น
ไม่ใช่เขาพูดนะคะแต่ทำไมจะต้องมานะคะอ้าว

แต่อยากเจอคนนี้จะกระโดดถีบจริงนะเนี่ย
ของเรื่องที่โพสต์ข้อความก็ระบุบอกว่าตัวเองเนี่ยก็นั่งทำงานอยู่ดีนั่นแหละ
ก็มีคนเดินเข้ามาซื้อขนมสิบบาทนะเดินเข้ามาซื้อสิบบาท
ตอนนั้นก็จะจ่ายเงินอยู่ดีก็มีพูดว่า
ไอ้พวกเกกระเทยแม่งเกิดมาทำไมวะ
ตายแล้ว ตายแล้ว ก็มีคำนี้ขึ้นมา

แต่ดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนตั้งใจที่จะมาหาเรื่องนะอันนี้

เขาไม่ได้ตอบว่าจังหวัดอะไรเลยแต่เขาก็แชร์กันออกไป
ถือว่าเป็น มาจากเฟซบุ๊กของคนคนหนึ่งใช่ไหม ประมาณอย่างนั้นคือเขาก็คงอยู่ในเหตุการณ์
พอเห็นปุ๊บก็เลยถ่ายเอาไว้ มีคนที่ไม่ชอบเพศที่สามจริงนะ

เกลียดเยอะ แต่อันนี้หมายถึงว่า มันเลยอะ น่าจะเมา
เด็กคนนี้เขาก็ทำมาหากินของเขา
ก็ถึงตอบโต้มาว่าเนี่ย ทำมาสามปีแล้วไม่เคยพูดไม่ดีกับลูกค้า
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีไปหาเรื่องเด็กอย่างนี้
มันก็ไปหาเรื่องคนไม่มีทางสู้หรือเปล่าวะ
คนที่เป็นเพศไหนก็แล้วแต่
แต่บอกเลยนะคะคนเพศนี้เขาทำงานเก่ง
รักพ่อรักแม่น่ารักกว่าคนที่เป็นเพศปกติ
เยอะมากบอกเลยในหลายคน
อย่าไปเพ่งเล็ง อย่าไปเพ่งเล็งเรื่องนี้เลยจริง

เลขขอโทษนะเลขเด็ดป๊อปปองกูลมาแรงนี่คืออะไร
เดือนนี้วันที่หนึ่งมาเร็วไง
อ๋อเหรอนี่วันนี้ยี่สิบหกแล้วอีกสองวันก็สิ้นเดือนแล้วเธอ
ไปถึงเต่ายักษ์ปู่ตาหนักสิบสี่กิโลโผล่มาให้โชค
เขาบอกว่าเต่าเนี่ยมาโผล่มาให้โชคจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมากัน
อืม
เราไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ปกติเราจะต้องพูดถึงสุรินทร์เราจะคิดถึงช้าง ช้าง
ช้างไม่ได้ให้โชคนะคราวนี้ แต่รู้สึกสุรินทร์มันเพิ่งจะมีช้างตกมันใช่ไหมล่ะ

ที่บ้านโนนระเวียงหมู่ที่หกนะฮะตำบลทุ่งกุรา
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินเนี่ยมีนายเกิดนะฮะอายุหกสิบแปดปีเจ้าของบ้านเนี่ย
คือเด็ดเลยไม่ได้ทำพิธีอย่างอื่นเลยไม่ได้บายสีสู่ขวัญ
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นพิธีที่เขาทำคือพิธีขอหวย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้มันมีพิธีอะไรแปลกเยอะนะฮะ
เมื่อวานก็มีพิธีขอให้นายกตู่เป็นนายกต่อเห็นไหมฮะเห็นไหมมีคนมานั่งทำพิธีให้นายกตู่เป็นนายกต่อ
อันนี้เป็นพิธีขอหวยหวยหวยหวยหวยจากเต่ายักษ์เนี่ยน้ำหนักสิบสี่กิโลกรัม
หลังพบว่าเต่าเนี่ยคลานขึ้นมาอยู่หน้าสารพระภูมิกลางดึก
คือเรื่องของเรื่องคือเต่าตัวนี้คลานมาจากไหนไม่รู้มาอยู่ที่หน้าสารพระภูมิกลางดึก
จึงได้จับแล้วก็นำไปไว้ในโอ่งหน้าบ้านก่อน
ซึ่งหลังจากตื่นนอนรุ่งเช้าก็ได้ไปเล่าเรื่องให้กับญาติ
พี่น้องแล้วก็ชาวบ้านแถวเพื่อนบ้านเนี่ยได้ฟังกัน
ซึ่งต่างก็เชื่อว่าอ๋อเต่าตัวนี้น่ะเหรอคงมาให้โชคให้ลาบ
โดยมีการไหว้บูชานำดอกไม้นี่ไปไว้อย่างนี้ก่อนนำเครื่องหงเครื่อง
หอมโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้ปกติจะต้อง
เป็นแป้งใช่ไหมผิดฮะคราวนี้ชาวบ้านบอกวิถีชาว
ว่าฉันขอใช้ผงขมิ้นแล้วกันเลขมันจะได้ชัดดี
เนื่องจากว่าเขาคิดกันว่าทุกคนคิดว่าเนื่องจากคิดว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่าเจ้าที่
เต่าปู่เต่าย่าอยากจะมาอยู่ด้วยอยากจะมาให้โชคให้ราบกับเจ้าของบ้าน
คนในหมู่บ้านซึ่งต่อไปนี้ก็น่าจะมีแต่สิ่งดี
หมู่บ้านนี้ก็จะหมดทุกข์หมดโศกนะฮะแล้วก็หากมีโชคกันแล้ว
ก็จะให้เต่าเนี่ยปู่เต่าย่าเนี่ยจะไปปล่อยนะ
แต่ถ้ายังไม่ได้รับโชคก็ไม่รู้จะไปปล่อยหรือเปล่าก็คงจะขูดจนกว่าจะได้โชคอะ
นะเขาบอกว่าถ้าได้โชคกันแล้วก็จะนำเต่าปู่ตาเนี่ย
ไปปล่อยที่ลำน้ำมูลซึ่งมีสารปู่ตาเนี่ยตั้งอยู่ด้วย
ห่างออกจากไปหมู่บ้านประมาณสักสองกิโลเมตรคือก็ไปสอบถามนะฮะ
นายเกิดเนี่ยอายุหกสิบแปดปีเจ้าของบ้านบอกได้มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่ตนเองกำลังนอนหลับอยู่
ก็เต่าคานอะเก่าต่อก็ดังเสียงกึบกับกึบกับกึบกับเนี่ย
อยู่ที่บริเวณข้างสารพระภูมิตัวเองก็เอ๊ะสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มต่างจังหวัดมันก็จะมืดแล้วอะเนาะ
ด้วยอืมก็เลยตื่นขึ้นไปดูตกใจมากเจอเต่าขนาดใหญ่มายืนอยู่
เต่าตัวนี้จะต้องไปอยู่ที่สารพระภูมินะฮะสงสัยว่าเป็นเต่าปู่ตาโผล่มาให้โชคเลขเด็ด
แม่คิดไปได้ขนาดนั้นนะเต่าปูตาโผกมาให้โชคเลขเด็ดเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
วันนี้ตนแล้วก็ครอบครัวก็เลยต้องทำขันห้า
เครื่องหอมผงขมิ้น
พิธีเด็ดเลยคือพิธีขอหวยจากเท่าเต่า
มีพิธีนี้ด้วย เพราะเต่าเนี่ยน้ำหนักสิบสี่กิโลกรัม
ห่างจากลำน้ำมูลเนี่ยประมาณสองกิโลเมตร
ตนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าเต่าปู่ตาเนี่ยคงมาให้เลขเด็ด
ก็ทำพิธีขอหวยสำเร็จแล้วนะฮะก็ดูเอาเองแล้วกัน
เต่าน้ำหนักสิบสี่กิโลกรัมนะ
แล้วก็ เดินมาจากแม่น้ำ สองกิโลเมตร ก็มีเล

เออก็ไม่รู้ฮะเอาไปบวกเลขกันเอาเอง
ขมิ้นทาแล้วขึ้นมาไหมอะ บ้านเลขที่
ชาวบ้านเขาไม่ให้บอกเขาบอกคุณดูอะลองดูที่กล้องส่องไปที่เต่า

เขาทาอยู่บนนั้นเหรอเห็นแต่เต่ากับหมาสีขาว
ดูว่าเออกระดองเต่าเงาดีนะแค่นี้

เอาพี่มีเลขเด็ดอันนั้นของน้องนี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็

นี่คือท้องมัน ยากเลยเนี่ยยิ่งกันไปใหญ่เลย

ลายเหมือนใบไม้ เน็ตไอดอลใช่ไหมฮะเน็ตไอดอลคนใหม่ของประเทศไทย ครับผม
ใครก็พูดถึงจริงสองวันมานี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปข่าวของคุณป๊อปปองกูลนะคะ
แถลงข่าวไปเมื่อช่วงบ่ายวันเมื่อวานนี้
ว่าตัวเองก็คบหากันทั้งสองคนจริง
แล้วก็เปรียบเป็นโลกคู่ขนานสองใบ
เพราะว่าระหว่างแถลงข่าวและจบการแถลงข่าวไปแล้วคำว่า

อย่างไรก็ตามกระแสแรงนี้เนี่ยก็มีการคำนวณ
รายครึ่งเดือนเป็นจำนวนมากมายพยายามตีเลขเด็ดค่ะ

เขาบอกว่าหลายคนแชร์เลขเด็ดว่าจำนวนที่คุณป๊อปเนี่ย
คบหากับคนรักทั้งสองคน
ซึ่งก็จะมีอยู่สองเลข

ก็สองคนคนหนึ่งสิบสี่คนหนึ่งสิบปี
กลายเป็นว่าลงไปในโลกโซเชียลตอนนี้
เสริมอีกหน่อยสองโลกผมมีสองโลกก็สองหนึ่งสี่ตรงกับเต่าเลยนะ น่ะเลขเดียวกันเลย
ถ้ามันออกมางวดนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะ ผมมีสองโลก ถ้ามันออกมานะป๊อปจะเปลี่ยนสถานะจากแบบว่า จะกลาย คดีพลิกเลยแล้วเขาจะ ผมมีสอง ฉันเห็น เขาแชร์กันหมดเลยสองโลกอะเห็นไหมล่ะมีใครไม่แชร์กันบ้างล่ะ ก็นี่แหละก็เลขเด็ดทั้งสองเลข
เขาเรียกว่าโดดเด่นมากจริงอะนะคะก็เรียกว่าในในแผงงวดนี้เนี่ยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคงจะหมดเกลี้ยง

ให้เลข ให้เลขแล้วอะคืออะไรก็ไม่รู้ โอ้โดนอย่างหนักหน่วงมาก สงสารไอ้ป๊อปจัง
ขอให้ถูกเปลี่ยนฐานะเลยนะ ไม่ถูก
เอาให้ถูกนะสองหนึ่งสี่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องต่อไปเอาใจคนที่ชอบทำธุรกรรมทางการเงินบ่อยนะคะ
ครอบคลุมทุกธุรกรรมทางการเงินเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโอนเติมจ่าย
ให้ลูกค้าธนาคารนั้นสามารถทำธุรกรรมได้ด้วยตัวเองในทุกที่แล้วก็ทุกเวลาด้วย
ล่าสุดเปิดตัว หก ฟีเจอร์นะคะ ซึ่งได้แก่ถอนเงินไม่ใช้บัตร
เปิดบัญชีออนไลน์ไม่มีขั้นต่ำปกติต้องมี ซื้อประกันอุบัติเหตุและประกันการเดินทาง
ไปดูกันว่าแต่ละฟีเจอร์ทำงานยังไงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะฟีเจอร์ที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่น้องบอกว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรเนี่ย
หลังจากนั้นก็อันนี้เราเนี่ยล็อกอินปุ๊บก็จะต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนลายนิ้วมือ
แล้วก็ไปกดตังค์ที่ตู้ได้เลย ตู้ ได้เลยไม่ต้องมีบัตรเลยฮะ ไม่ต้องมีบัตร
ก็ฟีเจอร์ที่สองนะคะเปิดบัญชีออนไลน์ไม่มีขั้นต่ำ
เปิดบัญชีออมทรัพย์โดยไม่มีกำหนดวงเงินขั้นต่ำทุกที่ทุกเวลา
และไม่เสียค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีหากไม่มีการเคลื่อนไหว
เลือกเมนูบริการธนาคารมายังมายังนะแล้วก็เลือกบัญชีออนไลน์
ยอมรับเงื่อนไขและเลือกสาขาที่จะเปิด
จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็กดยืนยัน
ฟีเจอร์ที่ สาม กันบ้างนะคะ ฟีเจอร์ที่ สาม เป็นเรื่อง
การซื้อประกันอุบัติเหตุและประกันการเดินทางค่ะ

หรือว่าเพื่อนร่วมทิพย์ได้สูงสุดถึงห้าคน
แล้วก็มีผลคุ้มครองทันทีด้วยนะคะ
ส่วนฟีเจอร์ที่สี่ค่ะก็เป็นเรื่องของการกู้และจ่ายสินเชื่อนะคะ
ก็สามารถที่จะกู้แล้วก็จ่ายสินเชื่อธนวัฒน์ผ่านแอปแบบครบวงจรเลย

สามารถใช้งานได้ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป

เอาไว้อยู่ในโทรศัพท์ตัวเองเลย
เวลามีอะไรก็สามารถแบบส่งแบบอย่างนี้ไปได้

ต้องแบกบัตรแบกอะไรมากมาย ไม่ต้องแล้วพี่อีกหน่อยคือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่คุณดูอันนี้เด็ดกว่าแบบใช้พินใช้อะไรไหม
ใช้ใบหน้า ไอ ดี สแกน ความปลอดภัยมันดีกว่ากันเยอะเลยพี่จริง ๆ ไม่มีใครมาแทนเราได้
แลนิ้วมืออยู่ยังไม่ลองใช้เฟสเลย
พอเวลาเราไปฉีดหน้าแล้วมันจะใช้ได้ไหมวะ ได้
มันดูตึกตามันมีอะไรของมันอย่างนี้

เห็นไหมทุกวันนี้ประกันเนี่ยประกันการเดินทาง
ไม่ต้องไปเสียเวลาไปบงไปแบงค์ทุกอย่าง
เราจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็โอเคแล้ว
มัน work มากนะอุบัติเหตุเนี่ย work มาก

เขาบอกว่าหยุดคือเขามีไอจีไหมเขามีไอจี

ใช่เขาบอกว่าร้างไปแบบว่าหกปีเลย
ใช่ อ๋อเราบอกว่าสามารถใช้งานถึง ยี่สิบห้า มีนา ใช้งานได้ ยี่สิบห้า มีนาเป็น ใช่ ใช่
ต้นไป ใช้งานสามารถใช้งานได้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาเป็นต้นไป มีเวลาช่วงนี้เราก็ดูข้อมูลไปก่อนเลยนะคะ ก็คือมีเวลาเตรียมตัว
กรุงไทย เน็กซ์ ค่ะ ช่วงหน้าโอมอัจฉาอัพรูปแล้วฮะหลังจากไอจีร้างมาครึ่ง ปี ครึ่งปี ครึ่ง ปีหกเดือน

งงเป็นงงอันนี้คืองงเป็นงงงงจริง
สำหรับป๊อปปองกูลนะฮะ
ปมคบซ้อนปาโบ

ความลึกลับที่ไม่มีใครไขกุญแจออกว่าไม่รู้กันได้ยังไง
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเออ
ไอ้ป๊อปอย่าโกรธกูนะกูอ่านตามข่าว

แล้วก็กลับมาสองทุ่มมาขอกินกะเพราไก่ไข่ดาว

ก็เขาบอกแล้วว่าเขาไปเคลียร์กับคุณโบอ๋อเหรอ
เขาพูดเขาให้สัมภาษณ์เอง อืมเขาบอก
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงถึงขนาดคำพูดของป๊อปเนี่ย

มโนกันเยอะแยะเหลือเกินเอาอย่างนี้นาทีครึ่งต่อจากนี้
เราจะไปให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นกับป๊อปปองกูล
ไปฟังกันฮะ เริ่มต้นจาก ผม กับปาคบกันมาประมาณ
สี่ปี ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังแบบ
คาบเกี่ยวการงานของเขาแล้วก็มีการเรียนเข้ามา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมเธอลองหาเธอลอง
เปิดใจดูใครไปอีกก็ได้หลังจากนั้นมันมันก็มีโบ
เข้ามาแล้วผมก็ผมก็เริ่มต้น กับโบ ผมสร้างโลกสองใบ
สำหรับปลาและสำหรับโบทั้งสองคนดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่
ผมโกหกเขา
เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้มันใจร้าย
มากมากครับ ผมรังเกียจตัวเองมาก
ผมไม่ได้เลือกครับมันผมปล่อยมันไปตาม
สถานการณ์ของมันขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจ

ผมและโบเราคุยกันแล้วว่าเราลดความสัมพันธ์
เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ที่บอกหายไปวันแต่งงานวันเสาร์หายไปคือไปคุยกับโบ

เอาละฟังมาคุณฟัง
สิ่งแรกที่คนเขาพูดถึงกันมากที่สุดวันนี้คือคำว่าสองโลก

เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากผมสร้างโลกสองใบ

เขาไม่รู้ว่ามันมีโรคอีกใบหนึ่ง
เขาทั้งสองคงดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่
ผมมีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่
เขาซัพพอร์ตและดูแลผมดีมาก

เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
อันนี้ก็มีคนเอาไปแชร์กันเยอะถูกต้องไหมฮะ
ต่อไปคือมันใจร้ายมาก
ผมรังเกียจตัวเองมาก
ผมหลับไปกับมันแล้วก็ตื่นมากับมัน
ก็มีอีกผมตื่นมาเพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่า
มันเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดในโลกใบนี้
เท่าที่กูรู้จักมาก

ว่าความขี้ขาดของมึงเนี่ยสร้างปัญหาให้เกิด
กับชีวิตคนอื่นมากมายขนาดนี้เลยเหรอวะ

ก็บอกอีกผมอยากย้ำว่ามันเกิดขึ้นจากผม
ผมเป็นคนโกหกทุกอย่าง

ผมจะพยายามให้มันสำเร็จทุกครั้ง
นิสัยผมและสันดาลของผม

ก็ถามอีกว่าที่แม่คิมแต่งงานในวันเพราะอะไร
เหมือนวันรูปแต่งงานไม่เห็นมีรูปป๊อปยิ้มเลย
ที่ไม่ยิ้มวันแต่งงานเพราะผมกังวล

ผมกังวลเพราะผมมีความผิดอยู่

ผมอยากจะย้ำมันเกิดขึ้นจากผม
ผมเป็นโกหกทุกอย่างนะอย่างที่เขาบอก
ผมแต่งงานกับปลาเพราะผมไม่ต้องการที่จะเสียเขาไป

แล้วก็ทำไมถึงเลือกคนคนนึงแล้วก็ทิ้งอีกคนนึง

ผมปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ของมัน

ผมทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง
เขาก็บอกอีกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หัวใจผมเนี่ยแตกสลาย
ผมไม่มีสมองไปคิดเรื่องอื่นเลย
อะไรที่เกิดก็เกิดได้
ผมสำนึกและก็คิดว่า
สิ่งที่ผมควรได้รับคืออะไรเว้ย

นี่คือประโยคเด็ดที่วันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะ
เขาบอกว่าที่เขาทำผิดต่อผู้หญิงสองคน
หลังจากการแถลงข่าวของป๊อปปองกูล
เมื่อวานนี้ห้าทุ่ม
ป๊อปแถลงข่าวตอนห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาเนี่ย
เขาบอกว่าโบอดีตแฟนสาวของป๊อปปองกูล

โดยบอกว่าครอบครัวเป็นทุกข์นะฮะด้วยเรื่องที่เกิดขึ้น
มีข้อความบาง ส่วน นะฮะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่โบเสียใจที่สุด พี่เขาใช่ไหม
เรื่องที่เกิดมันใหญ่เกินที่จะผู้ใหญ่ผู้หญิงดีคนหนึ่งจะรับไหว
แต่เชื่อเถอะว่าทุกอย่างมันมีทางของมัน
ขอให้โบเข้มแข็งแค่หันไปหันมาน้องโบก็จะเห็นพวกเราเนี่ย
คอยกอดโบอยู่โบไม่ได้เจ็บคนเดียว
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันทุกคนรักโบนะฮะ
แล้วก็แน่นอนว่ามีคนให้กำลังใจเขาเยอะเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันทางด้านป๊อปปองกูลวันนี้ดาราเพื่อนเขาหลายคน

เราไปดูในไอจีของไทยรัฐได้นี่ โปรดหยุดทำลายเถอะครับ
คือตอนนี้คือกลายเป็นแบบว่าเหมือนทุกคนไปทำลาย
คือเขาบอกว่าหลังมีเรื่องราวของป๊อปปองกูล

คุณหญิงรัฐา หลายคนหญิงรัฐถงรัฐาออกมากันหมดแล้ว
เคยตัดสินใจผิดพลาดไหมเมื่อเราตัดสินใจผิดพลาด
เราต้องการอะไรกำลังใจหรือการถูกซ้ำเติม
หากเราหาคำตอบให้ตัวเองได้แล้วก็แค่ปฏิบัติแบบนั้น
กับที่เราต้องการกับผู้อื่นมันก็เป็นเท่านั้นเอง
วันนี้คือหญิงนัทถงนัทถาก็คือเพื่อนเขาก็ออกมาให้กำลังใจ
แล้วก็คือทุกคนก็คือก็ทำงานด้วยกันมาเนอะ
คิมโฟเรียล นะคิมว่ายังไงบ้างนี่
เห็นด้วยก็อย่ามาด่าในไอจีของฉันนะฉันจะไม่ทน
ฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่าชีวิตเรา

ก็ตามตราบเท่าที่มันเป็นสิทธิ์ในการใช้ชีวิตเรา

แต่ก็เอาจริงนะป๊อปมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครเลยอะ
อันนี้พูดจากใจเท่าที่รู้จักกันมันมานะ

ไม่มีพิษไม่มีภัยเอาตรง

ในความเป็นพี่ชายอ๊อฟรักที่สุด
พี่แม่งคือคนที่คอยให้กำลังใจให้สติ

พี่แม่งเป็นคนที่อ๊อฟรักมากที่สุด
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ไปอ่านกันตัวเอง
ขอให้ชาวเน็ตผ่านพ้นเรื่องราวคนอื่นไปได้เร็ว

เราจะรู้สึกว่าสิ่งดีที่เขาเคยทำให้มันมีมาก
เราลืมไปเลยว่าคนคนนี้เคยทำอะไรไม่ถูกใจใครบ้าง
ปองศักดิ์ว่าแต่ผลโพลออกมาว่ารู้ไหมฮะ

แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกโอเคก็ยังฟังเพลงต่อ
เท่านั้นรู้สึกว่ารุนแรงเกินไปเท่านั้นเอง
ก็ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจกันไปมาอย่างนี้

ดูคุณโอมอัชชานะคะเนี่ยสิงหาปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่อัพรูปเลย
แม้กระทั่งตอนที่เรื่ององกอดังก็ไม่ก็ไม่เลย

เขาอยู่สมาคมเดียวกับอ้วนรังสิตนะคะสมาคมเมียเกาหลีนะคะ

ทำมาแฟนๆกดไปกดไลค์กันรัวๆเลยคิดถึงมาก

เพราะว่าเป็นภาพคู่ของโอมและแฟนสาว

นานจะลงรูปทีเอาซะแต่หน้าเกาหลีเกาหลีเนอะ
เป็นภาพคู่หวานของโอมและแฟน
ถึงจะเงียบหายไปนานแต่ความรักเขาก็ยังดูโรแมนติกเหมือนเดิม
โอมตอนนี้หน้าดีแล้วนะหน้าดี

หมดสัญญาจากช่องสามก็ไปอยู่ช่องวัน
ช่องวันนี้เล่นฟอร์มใหญ่เลยนะ

ใช่อะไรอย่างนี้เลยมาเจอกันเลยละครยากเลยอะยากเลย อีกหนึ่งข่าวคุณเชียร์ค่ะก็ไปถ่ายละครไปถ่ายละครเสร็จ
ปั๊บแล้วไปเจอเหตุระทึกไฟไหม้ที่กอง
ถ่ายละครเลย เนี่ยที่เขาไปถ่ายเขา ละครเรื่องอะไร
ได้บอกว่าเรื่องอะไรถึงกับแบบช็อกไม่น้อยเออเนี่ยเขา

ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น

แล้วดิฉันภูมิใจในความมีสติของตัวเองมาก

แล้วก็วิ่งกลับหันกลับมาเห็นแม่เก็บของ

ขอบคุณเชียร์มากเลย หมดแล้ว

แม่บ้านบอกไม่ออฟฟิศชั้นสอง

อะ

ยังไงอะ เอ้ยมีใครตกค้าง ถ้ามันไม่ดับเราก็เตรียม แล้วหยิบบทออกมาได้แค่ ตอนเดียวเท่านั้น อ๋อ
ร้อยดีขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงของเขา

ซึ่งถือว่าคุณเชียร์ก็ยังคุมสติตัวเองได้ดีนะคะ
ยังช่วยเหล่าทีมงานยกของอย่างไฟแต่งหน้าอุปกรณ์ต่าง

เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยคนกำลังตกใจคว้าอะไรได้

แม่จะแบบแวะเวียนมาบ้างแล้วก็ไปแล้วก็แวบมาแต่มาตลอด

แม่สติดีไงสติดีคือเก็บของก่อน

จะนึกได้วิ่งกลับเข้าไปเอาใหม่อะไรอย่างนี้

โอเคเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะพักกันสักครู่ฮะ
มันมีภาพของคุณนาตาลีเจรวนลกับคุณฟลุ๊ก
น้องลีน้องลี กลายเป็นเรื่องเป็นราวคนก็เข้าใจ คือคุณนาตาลีเขาออกมาบอกว่าไอ้

เขาไม่ใช่สายเปย์เลี้ยงผู้ชายนะคะขอเอามาบอกก่อน
คนก็แบบเห็นจนชินตาแล้วว่าสองคนนี้ก็จะแบบ
อีฟุกก็รวยอยู่แล้ว รวยมาก รวยมาก
ก็บินไปนู่นมานี่กันเป็นเรื่องปกตินะคะ
ล่าสุดก็เป็นทริปที่คุณอันตลีกับคุณฟลุ๊กบินไปซิงคโปร์ด้วยกัน
ทั้งเรื่องของเครื่องบินเจ็ตแล้วก็ความรวยของคุณนาตาลี
ล่าสุดคุณนาตาลีก็ออกมาโพสต์แก้ข่าวผ่านไอจีส่วนตัวของตัวเองนะคะ
บอกว่าขอแก้ข่าวค่ะว่าเครื่องบินไพเวทเจ็ต
ลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวของลีและไม่ใช่เครื่องบินของตระกูลลีด้วยนะคะ
ก็คือเหมาเอาเช่าเอา ทริปนี้เนี่ยพี่ฟุ๊กไปคุยงาน
ลีตามไปเป็นเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงเอาไว้เก็บเอาไว้ดูเหมือนปกติ
เวลาเราเดินทางทุกครั้งอีกเรื่องเนี่ยคือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่
ไม่มีใครเกาะใครนะคะไปกันใหญ่แล้วคุณลีบอก
พ่อลีเนี่ยไม่ได้ให้เงินสุรุยสุรายและลีเนี่ยก็ไม่ได้ขอ
ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เป็นเงินที่ลีทำงานหามาเองทั้งนั้นค่ะ
ไม่ได้สายเปย์เลี้ยงผู้ชายแน่นอน ชายเนี่ยเขาก็มีเงินอยู่แล้ว
เขาหาเงินเก่งค่ะ จริงค่ะ มากค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นคุณลีบอกอ๋อแล้วอีกข่าวที่เห็นกันอยู่ในหลายเว็บ
ที่ว่าเปิดบ้านลีนั้นไม่ใช่บ้านลีนะคะ
แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่นักข่าวที่นึกถึงกันที่เขียนถึงกันนะคะ
ผู้หญิงคนเดียวที่เอาอีฟุกอยู่อะ แล้วก็เห็นแบบ
เราเห็นไอ้ฟุกนั่ง first class ตลอดไหม ฟุกเป็นคนเดียว ตั้งแต่
ที่นั่ง first class แบบไม่ต้องจ่ายเงิน เพราะ
มันเป็นคนที่ไอคิวมันสูงมาก

เขาบอกว่ามันเป็นคนที่ตัวเลขไอ้ตัวเลขไอคงไอคิวเขาเนี่ย

แล้วมันก็จะเอาแต้มจากบัตรเครดิตพวกนั้น มาแลก มาแลก
แล้วมันก็คิดเลยว่าปีนี้มันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่

ปกติมันจะต้องแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีแลกแล้วแลกได้เลย
เขาต้องแพลนทั้งปีว่าเขาจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไง

ต้อง plan อันนี้อันนี้เขาต้องมี plan ว่าเขาจะไปไหน ตอนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
การบริหารจัดการเรื่องเงิน เงินทั้งหมดเลยแบบว่าพี่แต่แบบเราก็คิดไปเออฟุก
เที่ยวเมืองนอกจะเอาเวลาที่ไหนไปเที่ยว

ไปสามวัน โอยากกลับบ้านแล้ว ไปทำบุญได้ แต่ไปทำบุญก็ สามวันเขาก็ไม่เอาแล้ว ไปอินเดีย

ไกลบ้านมาก ได้ก็ชั่วโมงเดียวมา พม่าอินเดียได้ ไกล

อุ้ยจริงเหรอ ชั่วโมงเอง โอ้ โหยุโรปนี่คงไม่เอาเลยดิ บินสิบชั่วโมง ก็ไปไป
ได้แต่ก็ เขาบอกว่าเขาจะไปยุโรปแค่ประมาณแบบไม่เกินห้าวันเจ็ดวันพี่มดกลับแล้วพี่ ไม่ถ้าไม่ทำงานมันตายมากกว่าเที่ยว

หลังจากที่เราคุยกับคุณโบกันเนอะ
ว่ายังไงอะเพราะว่าเขาให้ให้มะลิเนี่ย

เกิดเรื่องที่ทำให้แม่ต้องจุกอกเลย
เพราะว่าไปส่งลูกสาวตัวน้อย
แล้วมะลิเนี่ยพูดอย่างนี้ไปดูกันค่ะ

เพราะ โบก็คิดว่าจะบอกลูกเมื่อถึงเวลา

เขาไม่เข้าใจหรอกว่าพ่อไปแล้ว

ดูทีวีมีเพื่อนคงจะรู้สึกแล้ว

ตอนนี้หนูอยากให้พ่อปอกลับมาบ้านของหนูแล้ว
เพราะว่าพ่อโบจะบอกว่าพ่ออยู่ข้างบน

มะลิอยากให้พ่อปอกลับมาฟังแล้วอึ้งเหมือนกัน
อ้าววันนี้กลับมาพบกับมูไนท์ได้นะฮะ
ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวี วันนี้แบบเป็นคนคนหนึ่ง มีอะไรจ๊ะ

ที่จริงพ่อของเขาเคยเป็นนักข่าวบันเทิง
เมื่อก่อนอยู่กับพี่ต้อยแอคเนอร์เนี่ยแหละ
จริงแล้วเขาฝันเนี่ยให้โชคแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจนเจ้าตัวเนี่ยรับทรัพย์หลักแสน
คือเวลาไม่มีเงินก็จะมีคนเอาแบบฝันจากการถูกหวยเนี่ยได้รับจากหลักแสน

เพราะหลายครั้งนอกจากฝันเห็นเลขแล้ว
ก็จะเห็นว่าคนไหนจะต้องตาย
อืม และการที่จะไปเห็นคนอื่นจะตายเนี่ยมันทรมานที่สุดนะ
เดี๋ยววันนี้เรากลับมากันสี่ทุ่มครึ่ง
เรากลับกันอีกทีนะฮะวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดี สวัสดีค่ะ